คุณผู้ชมครับเราได้เห็นชมหน้าผู้โชคดีจากแคมเปญ
ไปแล้วใช่ไหมคือผู้โชคดีเนี่ยกระจาย
ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี แล้วก็เรายังลุ้นผู้โชคดีต่อไปนะครับ
อาจจะเป็นคุณก็ได้แน่นอนว่าเรายังไม่หยุด
กันแค่นี้เพราะเราจะแจกกันทุกวันทุกวันเรามาดูกันว่าจำนวนฝาของแต่ละพื้นที่
แต่ละภาคเป็นยังไงนะครับส่งกันเข้ามาบ้างหรือยังครับ
คาราบาลแดงกับคันโซคูณสองในภาคกลางยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง
สัปดาห์นี้ภาคเหนือแซงภาคอีสานแล้วนะนะครับภาคอีสานจะยอมแพ้นะ
รีบส่งกันเข้ามานะส่วนภาคใต้เนี่ยก็ได้รับความนิยมดีขึ้นเรื่อยครับ
ของรางวัลหน่อยดีกว่าจะได้มีกำลังใจในการส่งฝากันนะคะ
ของรางวัลค่ะทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทเราแจกทุกเดือนนะคะ
แล้วก็ยังมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ารุ่นนิวคลิกหนึ่งสองห้า
หนึ่งร้อยรางวัลนะคะรวมมูลค่ากว่าแปดล้านบาทค่ะ
กติกาง่ายมากเลยคุณผู้ชมตั้งใจฟังสามคำเน้นเขียนบีบส่ง
ค่ะคือถ้าคุณผู้ชมดื่มแล้วใช้ฝาของคาราบาลแดงเนี่ยให้เขียน
คำว่าวิตามินบีสิบสองเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรด้วยลายมือนะคะ
ถ้าเป็นฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ พร้อมชื่อนามสกุลเบอร์โทรด้วยลายมือเหมือนกัน
จากนั้นก็พับใส่ใต้ฝาดูดีอย่าสลับฝากันนะคะ
บีบให้แน่นส่งไปที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซาสอง
หรือกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ
อยากบอกแบบนี้ว่าอย่ารออย่าช้าเด็ดขาดเพราะย้ำว่าแจกกันทุกวัน
และคุณผู้ชมสามารถติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้าโมงครึ่งนะคะ
ส่งมาเยอะนะทุกคนเมื่อกี้บอกว่าภาคเหนือแซงอีสานแล้วใช่ไหมพี่เบิร์ต
ส่งกันเข้าไปเยอะเลยส่งได้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเลยนะคะ
ครับคุณผู้ชมดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคาสิบบาทเท่าเดิมนะครับ
นวัตกรรมจากญี่ปุ่นมีส่วนผสมจากตับและกูโคโลโนแลคโทนนะครับ
แล้วก็สารสกัดขมิ้นชันด้วยอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณทั่วประเทศ

เพราะเหลือเวลาอีกแค่สิบวันเท่านั้น
ที่เราจะลุ้นล้านไปกับคาราบาลนะครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะครับรีบส่งฝากันเข้ามาครับ จะรีบ